พาคุณผู้ชมมาดูเรื่องราวการปรับตัวในยุคนี้กันหน่อยนะฮะ หลายคนใช้รถ
เป็นเครื่องชาร์จรถยนต์ไฟฟ้าความแรงสูงใจกลางเมืองเพื่อรองรับการใช้รถ

และร่วมขับเคลื่อนไปสู่สังคมคาร์บอนต่ำ
การเปิดตัวสถานีอัดประจุไฟฟ้าความแรงสูงครั้งนี้
สามารถจ่ายกำลังไฟรวมสูงสุด หนึ่งร้อยสี่สิบสอง กิโลวัตต์ต่อเครื่อง
ภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะเพิ่มขึ้นเป็น สองร้อยสี่สิบสี่ หัวชาร์จ
จะรองรับการเชื่อมต่อระบบโซล่าและแบตเตอรี่ storage
เป็นต้นแบบในการขยายศักยภาพเครื่องอัดประจุไฟฟ้าในสถานีอื่นๆต่อไป
การไฟฟ้านครหลวงก็ได้วิจัยพัฒนานะครับเครื่องไม้เครื่องมือ
ในการควบคุมกระแสไฟนะครับที่มีการใช้ไฟจำนวนมากๆพร้อมๆกัน
บางครั้งนี่ชาร์จรถพร้อมกันหลายคัน
ส่งผลให้เกิดไฟดับขึ้นมาได้
เพราะฉะนั้นเรามีอุปกรณ์ที่ใช้วิธีการควบคุมจากแหล่งจ่าย
นะครับในการควบคุมกระแส ที่ส่งมายังสถานีชาร์จต่างๆนะครับให้มีความเพียงพอ
ศึกษาวิจัยพัฒนาระบบสถานีอัดประจุไฟฟ้า
ที่สามารถแชร์ข้อมูลกับผู้ประกอบการรายใหญ่
สร้างความสะดวกสบายให้กับผู้ใช้งาน
สามารถรับข้อมูลที่ครอบคลุมค้นหาสถานีอัดประจุไฟฟ้า
และการจ่ายค่าบริการ